การรายงานสถานการณ์ภาระโรคของทั่วโลกกันบ้างนะครับ
รายงานผลการวิจัยออกมาล่าสุดนะครับว่า
ประชากรทั่วโลกกว่า ห้าล้านห้าแสนคน

จากปัญหามลพิษทางอากาศครับ

รายงานสถานการณ์ภาระโรคของทั่วโลก

ของสมาคมอเมริกันเพื่อการก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์
ระบุว่าประชากรโลกกว่า ห้าล้านห้าแสนคน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนแล้วก็อินเดียครับ
ที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
โดยมลพิษทางอากาศส่วนใหญ่เกิดจากโรงงานผลิตไฟฟ้า

ผลการวิจัยที่ออกมาทำให้หลายประเทศต้องตื่นตัว

เพื่อคุณภาพชีวิตของพลเมืองอย่างเร่งด่วนนะครับ
โดยเฉพาะในเมืองหลวงของจีนและอินเดีย
ได้สูงกว่า สามร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ทั้งที่ค่ามาตรฐานควรอยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ไมโครกรัมเท่านั้น
ซึ่งการสุดโดมฝุ่นละอองเข้าไปจำนวนมากแบบนี้
ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ
โรคระบบทางเดินหายใจและมะเร็งครับ

ผู้เสียชีวิตจากคุณภาพอากาศย่ำแย่
ในประเทศกำลังพัฒนาก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยมีประชาชนชาวจีนกว่า สามแสนหกหมื่น คน
เสียชีวิตจากฝุ่นละอองจากการเผาไหม้ของฐานหิน
จากจำนวนผู้เสียชีวิตประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนต่อปี
ส่วนที่อินเดียนะครับมลพิษทางอากาศส่วนใหญ่
เกิดจากการเผาไม้และก็การเผาเพื่อแพ่วถังป่า

ลพิษทางอากาศยังเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับที่สี่
รองจากความดันโลหิตสูงการอดอาหารแล้วก็การสูบบุหรี่ครับ
และถือว่าเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงกว่าโรคอ้วน
ภาวะการติดแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติด
รวมทั้งการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยด้วยครับ